ต้องบอกเลยนะคะว่าทุกปีของวันนี้เป็นประจำค่ะ ที่พวกเราชาวไทยรัฐเนี่ยจะมีนัดกันมาร่วมพบปะกันร่วมเฉลิมฉลองด้วยกันที่เราผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านทุกข์ ผ่านสุขมาด้วย กัน คุณ ค่ะ โอ้โห ผ่าน มา หลายต่อ หลายปี
ปีนี้ย่างเข้าสู่ปีที่ หกสิบเก้า แล้วนะคะ บรรยากาศตอนนี้ที่โรงแรมรามากาเด้นจะคึกคักขนาดไหนมีศิลปินดาราท่านไหนมาร่วมงานบ้างไปติดตามได้จากคุณเรือนขวัญขุนวงเลยค่ะ
เชิญค่ะ สวัสดีใบตองแล้วก็เชอรี่นะคะ งานในตอนนี้ค่ะ
บรรยากาศเนี้ยเริ่มคึกคักแล้วนะคะฟังจากเสียงดนตรีเป็นยังไง
โอ้โหเริ่มคึกคักจริงจริงการแสดงบนเวทีพร้อม
อาหารของเราก็พร้อมเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็พี่น้องชาวไทยรัฐ
คุณผู้ชมค่ะก็พร้อมเช่นเดียวกันชาวไทยรัฐขอเสียงหน่อย
อยู่กันเป็นครอบครัวแฟมิลี่นะคะปีนี้เข้าสู่ปีที่หกสิบเก้าแล้วนะคะ
กำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่เจ็ดสิบค่ะวันนี้เรามีตัวแทนของผู้แทน
จัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ มาพูดคุยกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรกันคะ นครราชสีมาครับ นครราชสีมา
โคราชบ้านเองนะคะเอ่อจัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
มานานกี่ปีแล้วคะคุณพี่อ่าประมาณห้าหกปีแล้วค่ะ
ห้าหกปีแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเรา
ได้รับการตอบรับที่ดีไหมคะ ดีมากเลยค่ะ อ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้ว
ดูทีวีไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองไหมคะ ดูค่ะ นะคะ ดีมาก เออนะคะ
เชื่อแล้วค่ะว่าเป็นแฟนไทยรัฐจริงจริงนะคะแล้ววันนี้มาทั้งครอบครัวเลยนะคะ
อันนี้ทายาทเจเนอเรชั่นใหม่ใช่ไหมคะตายแล้วสะดุดตาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ น้องพีนะคะเอ่อภรรยาหรือว่าแฟนที่บ้านเรียกอะไรคะ ชื่อพีครับ
ไม่มีค่ะยังไม่มียังไม่มีภรรยาด้วยค่ะ
เดี๋ยวขอจับหน่อยนะคะท่าทางจะเป็นคนดีหน้าตาดีมีฐานะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมงานกันนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปสนุกสนานข้างในใช่ไหมคะ
ซ้อมสเต็ปก่อนเลยได้ไหมคะตอนนี้ สนุกสนานมากนี่แค่บรรยากาศเริ่มต้นเท่านั้นนะคุณผู้ชม
และที่สำคัญค่ะพี่น้องเขามาต่อแถวแบบนี้นะ
เพื่อมาชิงรางวัลวงล้อแสนสนุกของเราแล้วก็รับรางวัลกลับบ้านไปด้วยนะคะ
อันนี้เป็นวงล้อแสนสนุกเนาะก็จะเป็นรายการดังของไทยรัฐทีวีค่ะ
ก็มีถามตรงตลอดข่าวร้องได้ให้ล้านเกมต่อชีวิตด้วยนะคะ
รางวัลของเราก็จัดพอแบบกรุบกริบนะคะเพิ่งเริ่มงานนี่เลยบางคนโชคน้อยหน่อยนะคะ
ถ้าใครโชคดีขึ้นมาหน่อยคุณผู้ชมค่ะได้เสื้อแบบนี้ไทยรัฐทีวีไปใส่เก๋เลยนะคะ
และคนที่ได้ รางวัลใหญ่จะเป็นกระเป๋าเดินทางแต่ตอนนี้เสียดายจังเลยอะ
ไม่อยู่ซะแล้วนะคะมีผู้โชคดีได้รับไปแล้วนะคะ
คุณผู้ชมค่ะนี่แค่เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ในงานเลี้ยงผู้แทนจัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ช่วงนี้ขวัญลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขวัญนะคะดูจะสนุกสนานเต็มที่เลย
อิจฉาจังเลยมีของกินอร่อยเพียบเลยนะในงานนะ
แล้วก็ส่งกำลังใจส่งพลังใจให้กับพวกเราชาวไทยรัฐกันต่อ

มากันหมดเลยค่ะรวมกันอยู่ที่เวทีนี้เวทีเดียวนะ คะ ใช่ ค่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่าไทยรัฐของเราเนี่ย
เป็นพันธมิตรที่ดีกับทุกคนแล้วก็ทุกครอบครัวเลยนะคะ